เรื่องของกองปราบปรามเดี๋ยวเขาจะลุยงานต่อนะครับ
เขาจะไปตรวจบริษัทนะฮะไปตรวจบริษัทกฎหมายและบริษัทบัญชี
นี่แหละครับคราวนี้แหละจะได้รู้แล้วว่าเงินมันไปไหน
แล้วหัวกันหรือเปล่าหัวประมูลนะครับ
ตำรวจสอบสวนกลางแล้วก็โดยกองปราบปรามนะครับ
นำกำลังเข้าตรวจค้นบริษัทกฎหมายและบัญชีแห่งหนึ่ง
ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ
โดยบริษัทเปิดรับทำบัญชีและกฎหมาย
เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครปฐมด้วย
แล้วเป็นบริษัทที่ใหญ่หลายบริษัทในในนครปฐมเนี่ย
เขาใช้บริการบริษัทนี้ให้การยอมรับว่างั้นเถอะ
พันธุ์ตำรวจอเนกเตาสุภาพนะครับ
รองผู้ประคับการปราบปรามเปิดเผยบอกว่า
การเข้าตรวจค้นครั้งนี้ยึดเอกสารทางบัญชี
ที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับบริษัทของกำนันนก
เพื่อจะนำไปตรวจสอบอย่างละเอียด
ซึ่งจะตรวจสอบเอกสารย้อนไปตั้งแต่เดือนมกราคม
จนถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
เนื่องจากเอกสารการเสียภาษีให้บริษัทของกำนันนก
ก่อนหน้านี้ยี่สิบปีตั้งแต่รุ่นพ่อเขานะครับ

ส่วนข้อมูลนะครับว่าจะเกี่ยวข้องหรือว่าเป็น
มีความผิดปกติของเส้นทางการเงินนะครับ
รายการเสียภาษีอย่างถูกต้องหรือเปล่านั้น
จะต้องนำเอกสารทั้งหมดไปตรวจสอบอีกครั้งครับ
ขณะเดียวกันขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับ
โจ๊กนะครับก็เข้าไปหารือกับผู้ว่า
คราวนี้เป็นผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินสตงนะนะเรื่องหัวประมูลเนี่ยนะครับ
คือมีเครือข่ายธุรกิจเข้าไปรับงานจัดซื้อจัดจ้างจากหน่วยงานภาครัฐ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบันเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โครงการ
วงเงินคุณผู้ชมครับกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท
เห็นพ้องว่าก็คือตำรวจกับสตงเห็นพ้องว่าจะตั้งคณะทำงานร่วมกันครับ
มีใครบ้างอะนะครับตำรวจต้องมีอยู่แล้วสตงต้องมีอยู่แล้วเจ้าภาพหลัก
จะเชิญกรมสรรพากรด้วยนะครับตัวแทนกรมสรรพากรตัวแทนกรมบัญชีกลาง
ตัวแทนจากสำนักงานป้องกันปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชนะครับ
ตัวแทนจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.
จะประชุมร่วมกันนะครับ สิบเก้า กันยายนนี้ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
แล้วก็จะแบ่งหน้าที่กันทำเพื่อความโปร่งใส หากพบว่า หากพบการหัวประมูลนะครับ
จะต้องตรวจสอบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องหรือไม่มีอยู่แล้วล่ะครับ
มีอยู่แล้วล่ะครับผมบอกได้เลยถ้าพบการหัวมันมันจะไม่พบเจ้าหน้าที่เนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้แล้วฮะเรื่องนี้ตรวจสอบไม่ยากแต่ที่ผ่านมาโครงการของกำนันนกเนี่ย
ยังไม่พบการร้องเรียน หรือไม่มีใครกล้า ยังไม่พบการร้องเรียนนะครับ
หรือไม่มีใครกล้าแต่หากดำเนินการตรวจสอบก็จะพบว่าทั้งหมดนะครับ
ใครเสียผลประโยชน์ใครถูกขู่ใครถูกทำร้ายครับ
ถ้าสมมุติว่ามีการหัวก็ต้องมาดูว่าเจ้าที่รัฐเกี่ยวข้องไหม
ถ้าเจ้าที่รัฐเกี่ยวข้องก็ต้องไปปปทไป ก็ต้องไปในส่วนของปปช.
เฉพาะในของกำนันนกเนี่ยไม่มีการร้องเรียนเลยนะครับ
เพราะอะไรครับเพราะว่าก็ไม่มีใครกล้าร้องเรียน นะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเวลาเราตรวจเนี่ยเราจะเห็นนะครับเดี๋ยว คนที่เสียประโยชน์
คนที่ถูกยิงรถยิงบ้านยิงแบ็คโฮเดี๋ยวมันจะมา นี่แหละครับคุณผู้ชมอันนั้นเป็น เรื่องของเรื่อง สืบเนื่องจากเรื่องคดียิงแต่ไป ดูนะ ค่ะ อืม